คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันจับลิงสแหมกันบ้างดีกว่า
เพราะว่ากลัวว่าลิงสมเขาจะไปทำร้ายเด็ก
เบื้องต้นคาดว่ามีคนเลี้ยงไว้และลิงสแมตัวนี้หลุดออกมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัวนะลิงสแหมอยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ตรงไหนจ๊ะนะฮะ
เดี๋ยวจะจับแล้วก็ไม่ได้จับไปทำอะไรไปช่วยเหลือเขาหน่อยนะครับ
โดยหัวหน้ากลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีการประสุทธิ์นะครับ
คือหัวหน้ามาโนธธนโสธรลงพื้นที่ตำบลระแหง
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังจากมีชาวบ้านแจ้งว่าพบลิงตัวดังกล่าวเนี่ย
บริเวณถนนเรียบคลองตับผักชีก็เกรงว่าจะทำร้ายเด็ก
ลิงสแหมดตัวนี้มีเขี้ยวแหลมคมอายุประมาณ เจ็ด ปี น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม
ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้บริมถนนนะครับ
ท้ายสุดจับมาได้แบบนี้นะเขาคงสลบมาเนอะนะครับ
โดยหัวหน้าเขาต้องใช้ปืนยิงยาสลบ
ลิงถูกลูกดอกจึงกระโดดหนีไปหลบในสวนของชาวบ้าน
แล้วก็สลบอยู่ในพงหญ้าอย่างเรียบร้อย
หัวหน้ามาโน่บอกว่าใช้เวลาจับลิงตัวนี้ร่วมสองชั่วโมง
ก็รู้อยู่ลิงเขาทั้งฉลาดทั้งวัยทั้งสนคล่องแคล่ว
ในการวิ่งหลบหนีปีนต้นไม้เจ้าหน้าที่อีกนะครับ
เมืองต้นคาดว่ามีคนนำมาเลี้ยงแล้วก็หลุดออกมา

เมื่อกี้ตัวเขาอ้วนขนสวยแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็นำไปอนุบาลก่อน
แล้วก็นำไปคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ

ถ้าถูกเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กเดี๋ยวเขาหากินเองไม่เป็นนะครับ